งานนี้ต้องบอกว่าให้วอร์มร่างกายเตรียมพร้อมให้ฟิตและแข็งแรง
เพราะเราจะพาไปจับนักพนันกันค่ะ

หยุดหยุดหยุดหยุด

เห็นคนหนึ่ง

ออกมาเฮ้ยได้แล้วมา ฮัลโหล
เดี๋ยว ของล้างของล้างเนี่ยมันอยู่ใน

เฮ้นี่เขาเห็นแล้วนี่ตำรวจเห็นแล้วนี่ตัวไอ้ย่อไปได้เลย
เรา ไม่นี่เรานี่เงาเนี่ยของลังของลัง หืม

มาเร็วฮือ

มาเร็วเปิดเปิดเปิดเปิด
แต่ละคนแตกฮือเลยใช่ไหมคุณชิสา

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเรียกทีละคนค่อยให้ปรากฏตัวออกมา
บ้านเลขที่ยี่สิบห้าหมู่เจ็ดตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่สงขลา
บางคนเป็นสไปเดอร์แมน เฮ้ย
นาทีนี้ปีนตรงไหนได้ปีนหลบตรงไหนได้หลบน่ะ

นั่นน่ะสิ ไม่นึกถึงตอนเล่นล่ะคุณ

มันคิดแบบนี้มันผิดกฎหมาย
เห็นไหมต้องมาวิ่งหนีกันแบบนี้
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษ
จังหวัดสงขลาเข้ามาบุกจับตามหน้าที่

คือชุดหนึ่งเนี่ยอยู่ด้านบนชั้นสอง
ซึ่งแอบเข้าทางประตูด้านหลัง
แล้วก็ไปเจอกับนักพนันนี่แหละ

นะคะไหนเจ้าหน้าที่ขึ้นไปชั้นบน

แต่ละคนก็แอบหลบตามซอกตามมุมต่าง
ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้สิบคนนะคะ

เจ้าของบ้านบอกว่าเป็นผู้จัดให้เล่นเลยนะ
อันนี้ก็ถือว่าผิดนะเจ้าของบ้าน ผิดเต็ม

ไพ่สิบเอ็ดสำรับกับเงินสดอีกจำนวนนึง ครับ

ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีในข้อหาเล่นการพนัน
และที่สำคัญเนี่ยข้อหาคืนร่วมกันฝ่าฝืนพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉิน

พอจับได้สอบสวนเสร็จพบว่าบ้านหลังเนี้ย
นัดแนะรวมกลุ่มมาเล่นการพนันเป็นประจำเลยคุณ
เหมือนเป็นที่มั่วสุมซึ่งก็รู้ทั้งรู้อยู่อะค่ะว่าเราห้ามนะคะ
เพราะฉะนั้นขอย้ำขอเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย
ใครที่ชอบมานั่งนับคณิตคิดเร็วแบบผิดกฎหมายแบบนี้
อย่าได้หาคิดอย่าได้หาทำครับ
ผิดศีลผิดกฎหมายด้วยแล้วไม่รู้ด้วยว่า
ใครติดเชื้ออะไรมาไหมนะคะ
ติดกันทั้งวงทำยังไง เออนะคะ เลยนะ
ลำบากไปอีกยังไงก็ฝากเตือนด้วยแล้วกันนะคะ
ลำพังแค่ติดพนันอย่างเดียวก็แย่แล้ว

แล้วติดคุกอีกนะเรื่องใหญ่อีก นั่นไง